กลับมาช่วงนี้เราตามกันต่อประเด็นการเมืองนะคะร้อนแรงที่สุด
กรณีการตรวจสอบที่ดินเขาสนฟาร์มจอมบึงราชบุรีของคุณเอ๋ปารินาไกลคุป
ตอนนี้ทั้งคุณเอ๋ก็ดีคุณทวีไกรคุบคุณพ่อก็ดี
ทางลงคือจะพยายามบอกว่าไม่ได้เป็นการลุกป่า

คุณผู้ชมค่ะคนที่ตัดสินคือศาล
ตอนนี้เราพยายามตรวจสอบให้อีกทางหนึ่ง
แต่เอาล่ะเมื่อวานนี้คุณทวีไกรคุบบอก
รายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเหล่าเพชร
เมื่อวานนี้ถึงกับกั้นน้ำตาไม่อยู่ค่ะ

ลูกสาวนอนร้องไห้ตอนกลางคืนเขาเองหัวอกคนเป็นพ่อ
น่าจะได้สุดยอดพ่อดีเด่นแห่งปีใกล้วันพ่อแล้วด้วย
วันนี้ค่ะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวต่อเนื่องเลยนะคะ

เมื่อวานนี้เป็นประเด็นเพราะว่ามีคลิปไปแย่งไมค์อธิบดีกรมป่าไม้ใช่ไหม
วันนี้ให้สัมภาษณ์ที่อาคารรัฐสภาประเด็นหลักหนึ่ง

ไม่ใช่เป็นคนมีนิสัยก้าวร้าวและกักขักหลัก
แปลว่าอะไร ไม่ใช่คนที่มีนิสัยก้าวร้าวค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูอีกทีหนึ่ง
ตัดสินเอง ภาพมันตัดสินเองคุณผู้ชม ไม่ได้แย้ง
ประเด็นที่สองที่วันนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่า
ถ้าสารตัดสินถูกจำคุก จะฆ่าตัวตายเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
เพราะว่าคุณทวีบอกว่าผมเป็นคนรักศักดิ์ศรีรักชื่อเสียง
กว่าจะสร้างชื่อได้มาขนาดนี้ผมต้องทุ่มเทแลกอะไรไปบ้าง
ประเด็นที่สามค่ะคุณผู้ชม ถ้าสารตัดสินจำคุกไม่คิดหนี
ไม่คิดหนีคดีเหมือนยิ่งลักษณ์และทักษิณ
ประกาศกล้าวเลยนะคะเนี่ยสัจจะลูกผู้ชายไล่มาเป็นประเด็นแบบนี้
แล้วทั้งหมดบอกว่าผมเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น
ผมเป็นคนเด็ดเดี่ยวผมเป็นคนพูดจริงทำจริง
แต่ทั้งหมดที่พูดมาผมขอถอนคำพูดเชิญฟังค่ะ
ยังไม่หมดหรอก นะฮะถ้าผมเปิดเผยหมดทั้งสิ้น จนถึงขั้นกระบวนการชั้นศาลตัดสินว่าผม เป็นผู้บุกรุกป่า จะยี่สิบปีหรือสี่สิบปีน่ะไม่มีผลกับผมหรอก ผมจะฆ่าตัวเอง
ชื่อเสียงผมเสียหายผมไม่อยากมีชีวิตอยู่
ผมจะไม่หนีคดี เหมือนนายทักษิณ
เหมือนนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ ที่หนีคดีทุจริต
ผมเป็นคนพระพุทธนะเป็นคนรักษาชื่อเสียงเนี่ย
ยิ่งกว่าชีวิตของยิ่งกว่าชีวิตของผมอีก นะผมไม่เสียดายชีวิต

แล้วคอยดูครับคนนี้ใจเด็ดเดี่ยวมาก คุณทวีคะแต่ การออกมาประกาศนี้ จะเป็นการกดดันศาล ไหมคะหรือว่า กดดันคนที่มาทำงาน ท่านไม่ คิดว่าลูกลูกจะเสียใจอะ คะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่พูดถึงผมไม่หนีคดีอะไรคดี นั่นสิเนี่ยไม่อยากพูดนะ จะมองไป
แล้วคอยดูคนคนนี้ใจเด็ดเดี่ยวมาก
ถ้าสารตัดสินจำคุกผมจะฆ่าตัวตาย

แต่สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดผมยกเลิกคำพูด

มีคนถามว่าพูดแบบนี้ไปกดดันศาลหรือเปล่าค่ะ
เออ อะ เอองั้นงั้นไม่ได้กดดันศาลละ

คุณทวีเนี่ยยังเดินทางไปที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โดยพนักงานสอบสวนชี้แจงบอกว่า
คดีดังกล่าวเกิดจากพื้นที่ของในพื้นที่ของสพจอมบึงจังหวัดราชบุรี
ตอนนี้สำนวนยังไม่ส่งมาที่บกปทศ.
ดังนั้นต้องรอกระบวนการทั้งหมดก่อน
ถึงจะมารับทราบข้อกล่าวหาได้
แต่วันนี้ค่ะที่นายทวีสามารถมายืนยันเนี่ยคือยืนยันความบริสุทธิ์ทำได้นะคะ
นายทวีบอกกับพนักงานสอบสวนบอกว่า
มีสื่อมวลชนรายงานว่ากลมป่าไม้
ได้แจ้งความดำเนินคดีกับตัวเองกับลูกสาววันนี้
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยขอมายืนยันความบริสุทธิ์ทั้งหมด
ไม่ได้คิดหลบหนีไปไหนพร้อมที่จะต่อสู้คดีตามขบวนการนะคะ ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะกรมป่า
วันนี้มีคนแถลงด้วยนะ แถลงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น อืม ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
คือท่านบอกว่าเตรียมข้อมูลอยู่วันนี้ยัง
ยืนยันว่า หก ธันวาคมนี้สำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปที่ดิน
จะแถลงผลการตรวจสอบรังวัดที่ดินเหมือนกัน
แสดงว่าส่งคนไปรังวัดเหมือนกันเหรอ
บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบและเดี๋ยวจะแถลงการรังวัดที่ดิน
ฟาร์มไก่ของนางสาวปารีนาเนี่ยมันเป็นอย่างไร
แล้ววันนั้นเนี่ยข้อความที่แถลงออกมาจะถือว่าจบ
และจะได้ไม่มีดราม่าอีกต่อไป
ยืนยันว่าเอ๋ปรินาครอบครองพื้นที่จริงเพียงหกร้อยกว่าไร่เท่านั้น

ตามที่นางสาวปารีนาไปแจ้งแจ้งต่อปปชและตอนนี้ก็ขอเข้าไปแก้ข้อมูลเนี่ยนะคะ
ยืนยันว่ามีคนมองว่าเรื่องนี้มันจะพักพลังประชารัฐเขาจะเข้าไปอุ้มหรือเปล่า

ร้อยเอกธรรมนัฐยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับพรรค
ไม่สามารถช่วยเหลือนางสาวปรินาให้รอดพ้นจากเรื่องดังกล่าวได้
นอกจากนี้นะคะถามว่าปัญหาที่โจมตีนางสาวปารีนาตอนนี้เนี่ยมันคืออะไร
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าอ๋อมันเป็นเกมการเมือง
ส่วนคำถามถัดไปเนี่ยถามว่าแล้วหลังจากนี้ล่ะจะไปห้ามจะไปปรามนางสาวปรินาไม่ให้ออกสื่อ
หรือว่ามาตอบโต้เรื่องราวต่างอีกหรือเปล่า
เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ในพักครับที่จะต้องไปห้ามปราม
อันนี้รอรอนะคะวันที่หกธันวาคมนี้ว่าสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปที่ดิน
จะแถลงผลการรังวัดว่าอย่างไร
ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องตรวจสอบไปพร้อมกันก็คือ
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
วันนี้นายวรวิทย์สุขบุญค่ะเลขาธิการปปช.
กล่าวถึงรายงานผลการตรวจสอบเบื้องต้นคดีนี้
ฟาร์มไก่ของเอ๋ปารินาเนี่ยนะคะบอกว่าได้รับทราบ
จากวาจาเรียบร้อยแล้วถึงผลการลงพื้นที่ที่อำเภอจอมบึง
เจ้าหน้าที่ปปชเองได้รายงานผลการตรวจสอบมา
แต่ว่าเป็นลักษณะของวาจานะคะตอนนี้กำลังรออยู่รอสรุปข้อเท็จจริงทั้งหมด
เพื่อรายงานอย่างเป็นทางการต่อที่ประชุมปปช สัปดาห์หน้า รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเอาสรุปแล้วครอบครอง เจ็ดร้อย หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย เป็นการตรวจสอบบอกว่าปปชจะดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้
ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ถามว่าถ้าหลังจากนี้นางสาวปรินาจะขอมายื่นแก้ไขได้ไหม
คุณวรวิทย์บอกว่าผู้ยื่นสามารถยื่นขอแก้ไขได้
แต่ปปชจะต้องนำข้อมูลมาตรวจสอบว่าเป็นการคลาดเคลื่อนโดยจงใจ
มีเจตนาปิดบังหรือไม่มีเจตนา
คำถามคือแล้วอะไรจะเป็นตัวชี้วัดว่ามีเจตนาหรือไม่มีเจตนาถูกไหม
วันเดี๋ยวปปชจะชี้แจงให้ฟังนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องเอ๋ยังไม่จบค่ะมามาดูคอรมอลหน่อย
วันนี้เขามีการประชุมคอรมอทุกวันอังคารถูกไหมครับ
วันนี้นายกรัฐมนตรีก็เข้าไปประชุมด้วย
แต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ดินเขาสวนฟาร์มของนางสาวปรินานะคะ
แต่มีการหยอกล้อกับพี่ใหญ่บุรพาพยักษ์พลเอกประวิตรวงสุวรรณนะคะ
เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยตอนที่พลเอกประวิตรยืนให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนอยู่
บันไดบริเวณตึกปรากฏว่าเกือบจะเสร็จแล้ว
จังหวะนี้นายกเดินเข้าไปไปแย่งไมค์จากนักข่าว
ล้อเรียนใครหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ

ไม่รู้ล่ะนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์นะคะ
ว่าทุกอย่างต้องว่าไปตามกระบวนการของกฎหมาย
จะไม่มีการช่วยเหลือใครใดทั้งสิ้นนะคะ
แม้ว่าคนนั้นจะสังกัดพักพลังประชารัฐก็ตาม
กรณีนี้ถือว่าสังคมจับตานายกพูดแล้ว ห้ามคืนคำนะคะ ใช่ ค่ะ

เมื่อสักครู่ฉันไม่แน่ใจว่าไปล้อเรียนคุณทวีไกลคุบหรือเปล่า
ตอนแรกคุณบอกว่าไม่เกี่ยวไงก็น่าจะไม่เกี่ยวแหละตามนั้นแหละ อ๋อเหรอ